คุณผู้ชมครับวันนี้กระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีการแจกโปสการ์ดที่ระลึก เก้า แบบจำนวน สาม ล้านแผ่นครับ
แก่ประชาชนที่เดินทางไปร่วมชมนิทัศกาลงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรครับ
นายวีระโรธโภจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะครับว่า
หลังจากได้มีการจัดนิทัศกาลพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
นาฏบอพิษเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
นิทัศกาลพระราชประวัติพระราชกรณียกิจ
โครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริ
และเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนและประชาชน
เข้าชมนิทัศกาลพระเมรุมาตร
และอาคารประกอบที่จะสร้างอย่างสมพระเกียรติ
เพื่อเรียนรู้ขนบธรรมเนียมโบราณราชประเพณีของไทย
ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งตั้งแต่วันที่ สองถึงเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีประชาชนเข้าไปชมนิทัศกาลแล้ว
รวม สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
กระทรวงวัฒนธรรมได้แจกแผ่นพับนำชมนิทัศกาล
ซึ่งมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับ
และขณะนี้ได้เริ่มทยอยแจกโปสตการ์ดที่มรลึกเก้าแบบ
จัดพิมพ์ สาม ล้านแผ่นให้กับประชาชนที่เข้าชมนิทัศกาลด้วย
โดยวทได้ดำเนินการแจกโปสการ์ดที่มรลึกแบบที่หนึ่งแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็ในวัน
เป็นต้นไปจะดำเนินการแจกโปสการ์ดแบบที่สองถึงเก้าครับโดยประชาชนที่เข้าชมนิทรรศการแต่ละวันจะได้รับการแจกโปสการ์ดวันละหนึ่งแบบเท่านั้นและโปสการ์ดทั้งเก้าแบบก็จะถูกหมุนเวียนนำไปแจกแต่ละวันจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ครับ